สวัสดีครับในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้คนกรุงรวมไปถึงใครก็ตามที่อยู่บริเวณปริมณฑลนะครับ
ในจุดที่มีอุตสาหกรรมมีการจราจรหนาแน่นคงต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่คงต้องเจอกันต่อไปก็คือสถานการณ์เรื่องของหมอกควันนะครับ
ซึ่งหมอกควันเหล่านี้เองเนี่ยนะครับอย่างที่ได้มีการประกาศเตือนมาอย่างต่อเนื่องว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ
และแน่นอนหลายคนหลายพื้นที่เนี่ยนะครับได้รับผลกระทบนี้แล้วปัจจัยเกิดจากอะไรความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากกรมควบคุมมลพิษเนี่ยนะครับถ้าหากใครมีมือถือสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันของกรมได้นะครับ
ที่มีการวัดคุณภาพอากาศเกิดขึ้นสีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศปลอดโปร่งอากาศบริสุทธิ์นะครับ
ส่วนสีแดงส้มเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีสภาพอากาศที่เป็นพิษนะครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะอยู่ใจกลางประเทศ ซึ่งตอนนี้เองก็ถือว่าเป็นจุดหลักที่หลายคนเนี่ยนะครับต้องเจอกัน
ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับจะพบว่ามีแค่สีเหลืองสีแดงเท่านั้นนะครับแล้วก็สีส้ม กระจายเต็มพื้นที่เลยนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับแบบนี้เองก็จะทำให้ใครที่มีสุขภาพที่อ่อนแอเนี่ยนะครับไปอยู่กลางอากาศนานๆเนี่ยนะครับฝุ่นละอองต่างๆที่ลอยไปมาในอากาศสามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายและส่งผลต่อสุขภาพได้
ถ้าหากมาดูอันดับสถิติโลกกันหน่อยนะครับวันนี้จากการตรวจสอบก็พบว่าเมืองไทยของเราครับติดอันดับโลกด้วยนะครับเป็นเมืองที่มีค่ามลพิษเนี่ยนะครับอยู่ที่อันดับเก้านะครับจากสิบอันดับทั่วโลกนะครับ
นั่นก็หมายความว่าสถานการณ์กลุ่มหมอกควันที่เกิดขึ้นในเมืองของเราถือว่าเข้าขั้นวิกฤตเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นใครที่มีสุขภาพอ่อนแอต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์จากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับค่าฝุ่นละอองที่จะเกิดขึ้น
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับจะพบว่าตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นสีแดงนะครับนั่นก็หมายความว่ายังคงวิกฤตอยู่นะครับแต่ว่าสถานการณ์ต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นเนี่ยนะครับในช่วงวันจันทร์อังคารแล้วก็พุธนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคงต้องรอหนึ่งสิ่งนะครับที่จะมาทำให้สถานการณ์ดังกล่าวนั้นหายไปก็คือสถานการณ์ฝนเองนะครับซึ่งก็จะเข้ามา เอาฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยนะครับที่ลอยอยู่ในอากาศชะล้างลงสู่พื้นดินสิ่งที่
ต้องระวังก็คือในช่วงแรกที่ฝนตกลงมาเนี่ยนะครับฝนเหล่านี้เนี่ยนะครับจะไปรวบรวมกับฝุ่นละอองต่างๆเหล่านี้ซึ่งแน่นอนครับมีทั้งสารพิษมีทั้งฝุ่นละอองต่างๆจึงทำให้ฝนเหล่านี้อาจจะมีลักษณะฝนกรดนะครับใช้แล้วอาจจะคันเนื้อคันตัวแล้วส่งผลต่อผิวหนังได้ดังนั้นฝนแรกอย่าเพิ่งใช้นะครับสำหรับใครที่
ในพื้นที่ที่มีหมอกปกคลุม และนี่คือสิ่งที่มาเตือนกันในวันนี้นะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ